ทำให้รถจักรยานยนต์ที่เขาขับมาเดี๋ยวดูนะ
คือแปลว่าไม่ได้มองไปข้างหลังก่อนจะเปิดใช่ไหม
แล้วเปิดทำไมคนในโลกโซเชียลถามเปิดทำไม
เพราะว่ารถมันติดอยู่กลางถนนแบบนี้
เปิดลงไปไหนจะไปไหน
แล้วเปิดไม่ดูข้างหลังเลยดูนะฮะ
ความจริงถ้าเกิดจะจอดแบบนี้ต้องชิดซ้ายก่อนเนอะ
เออใช่ครับแม้ว่ารถจะติดก็ตาม
คุณจะเปิดลงมากลางถนนแบบนี้
คุณต้องดูซ้ายดูขวาดูให้แน่ใจ
ว่าไม่มีรถข้างเคียงหรือว่าเพื่อนร่วมท้องถนนเนี่ย

ซึ่งเพจอุบัติเหตุออนไลน์ได้นำโพสต์นี้มาแชร์
เป็นอุทาหรณ์ฝากเตือนผู้ใช้รถยนต์
เปิดประตูไม่ได้ดูอาจเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ
โดยแชร์พฤติกรรมผู้ใช้รถยนต์คันสีขาวรายนี้แหละฮะ
ระหว่างรถจอดติดอยู่บนถนนแห่งหนึ่ง

ซึ่งเป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์เขาขับมาพอดีนะฮะ

จนทั้งรถทั้งคนขับจักรยานยนต์ลอยกระเด็นไปเลย
แล้วก็ไปกองอยู่ที่พื้นถนนนะครับ
คนในโลกโซเชียลโอ้โหคุณ
พากษ์วิจารณ์กันหนักหนาสาหัสเหมือนกัน
บอกว่าเปิดทำไมเปิดไม่ดูตามม้าตาเรือ

เขาก็ด่ากันเยอะเลยนะคุณนะ

ขออภัยเขาชื่อกลุ่มเลยคือควายขับรถ
เป็นพฤติกรรมมักง่ายของผู้ใช้รถรายหนึ่ง
นำรถไปจอดใกล้เหลือเกินกับทางรถไฟแบบนี้
ห่างกันแค่ดูสิศอกเดียว

ชมคลิปนี้กันก่อนว่ารถไฟไปได้หรือเปล่า
รถยนต์ถูกชนหรือเปล่าชมฮะ

นี้ตอนจอดมันไม่มีรถไฟถูกต้องไหม
แต่พอรถไฟมาก็แนบชิดกันแบบนี้

ก็เป็นขบวนรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัย
ขับผ่านสถานีคลองต้นไสเขตจอมทองกรุงเทพ

ต้องทิ้งจดหมายแนบจดหมายให้กับเจ้าของรถ
บอกว่าให้ไปที่สนบางขุนเทียน

เพราะการจอดรถลักษณะนี้ถือว่าเป็นการกีดขวางการเดินรถไฟ
และหากรถไฟเกิดไปเฉียวชนกับรถยนต์คันนี้เข้าจริง
จากรถไฟไม่ต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว
เจ้าของรถยนต์ยังต้องเป็นคนจ่ายเองนะ
ต้องเป็นฝ่ายจ่ายค่าเสียหายให้กับการรถไฟอีกด้วยนะครับ
ความคิดเห็นของชาวเน็ตก็แน่นอน
ถล่มยับการจอดจอดรถที่มักง่ายแบบนี้
เลิกพฤติกรรมจอดรถมักง่ายแบบนี้ไปชั่วชีวิตนะครับ